ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้ง
เราก็จะสู้เพื่อก้าวไปข้างหน้า
สู่จุดหมายที่ยิ่งใหญ่

ให้นักตบลูกยางเยาวชนชายทีมชาติไทย